มาอยู่กันที่เรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ญาติไปตามหาไปแจ้งด้วยคนหายเรื่องว่าสาวคนนี้
เธอเป็นสาวเจ้าของปั๊มน้ำมันปรากฏหายตัวไปปริศนาพร้อมกับรถเก่งที่ใช้เป็นประจำ
หลังออกจากบ้านเพื่อนซึ่งจริงแล้วมันมีกล้องวงจรปิด
ตอนที่เธอออกจากบ้านเพื่อนด้วยนะคะทีนี้เนี่ยพอหายไป
ก็เหมือนกับมีคนไปเห็นว่ารถคันนี้ไปตกไอ้ตรงเหมือนเป็นคลองชลประธาน
นี่นี่คนมุงกันเต็มเลย
เจ้าหน้าที่เพียบนักประดาน้ำมากันหมดเพราะเมื่อเห็นรถ
และเห็นมีเศษซากรถที่ตกอยู่ริมคลอง รวมไปถึงรถตกลงไปในคลองชลประทาน
สิ่งเดียวเลยที่เขาจะคิดนะดอมเขาต้องคิดแน่ๆว่ารถตกลงไป
คนขับอยู่ในนั้นหรือเปล่า แล้วเป็นอะไรจมน้ำไหมก็ต้องตามหากันนะคะ นั่นน่ะสิ
คุณผู้ชมคะแล้วแน่นอนว่าพอเจอรถเก๋งก็เลยต้องรู้เลยแหละว่าเจ้าของรถเก๋งนั้น
ก็คือนางสาวนัสราบุญส่งหรือว่าคุณมิ้นอายุสามสิบห้าปี
เธอเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนะคะอยู่ในอำเภอพนมทวนค่ะ
และบริเวณที่ไปเจอรถนะคะก็เป็นบริเวณถนนทางหลวงชนบทนะคะ
ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ญาติมีการแจ้งว่าเธอหายไป
พร้อมกับรถคันนี้เลยทะเบียนนี้เลย
กไก่ททหารสามศูนย์สองหกกาญจนบุรีหายไปตั้งแต่วันที่
สิบห้าธันวาคมช่วงเวลาประมาณสักตีสี่
นี่คือสภาพรถพอเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะหลังจากเรารถขึ้นมาได้
ก็ไปพบอย่างที่บอกแหละเจอเศษกันชนหน้ารถอะไรต่ออะไร
แล้วก็ยังมีแผ่นป้ายทะเบียนตกอยู่แถวริมคลองชลประธาน
แล้วก็ไปเจอซากรถเก๋งอยู่ในคลองก็เก็บกู้ซากรถขึ้นมาก่อนนะคะ
ทางด้านเพื่อนสนิทนะคะเพื่อนสนิทบอกแบบนี้
บอกว่าปกตินางเสามิ้นเนี่ยจะมักจะแวะมากินข้าว
แล้วก็นอนค้างที่บ้านของเธอเป็นประจำแต่หลังจากออกไปเนี่ย
คือออกไปตอนเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาที
เกือบเกือบตีสี่ของวันที่สิบห้า นี่นี่ลองดูตามกล้องนิดนึง อ๋อนี่ไง
คุณนัสรานะ ขึ้นรถไปแล้ว ใช่ค่ะนี่ไงอยู่ในรถแล้วเห็นไหม
สีแดงรถคันเมื่อกี้เลยที่เจอตรงคลองอะ ครับ
แล้วออกไปเพื่อนเดินไปส่งตรงประตูด้วยเห็นไหม
แล้วเพื่อนเดินกลับมา แล้วเขาก็ออกรถไป ครับ
คุณนัสลาเนี่ยออกรถไปตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคม
ตีสามสี่สิบหกนาทีจากบ้านของเพื่อนเพื่อที่จะไปเปิดปั๊มน้ำมันที่อยู่ห่างจากบ้านเพื่อนประมาณยี่สิบกิโลเมตร
เธอบอกนะเพื่อนของคุณนัสลาบอกแบบนี้เพื่อนบอกนัสลาเธออย่าไปไอ้ตรงถนนเส้นนี้นะ
เพราะไอ้ถนนเส้นเรียบคลองชลประธานตรงเนี้ยที่ท่าม่วงเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายมันมืด
มันไม่มีไฟส่องสว่างเพื่อนบอกเพื่อนเตือนแล้วอย่าไปมันมืด
แต่กลายเป็นว่าเอ้าติดต่อไม่ได้เออแต่เพื่อนก็บอกก่อนจะออกไปด้วยนะ
บอกเออไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกเส้นทางเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ทำไมฮะ หก หก เจ็ด ปีก่อนพี่ชายเนี่ยของคุณณสลาเคยเสียชีวิตบริเวณนี้
พี่ชายของพี่ชายของคุณนัสราเนี่ยนะคะคุณนัสรานี่ชื่อเล่นชื่อคุณมิ้นนะคะ
เขาบอกพี่ชายของคุณมิ้นเนี่ยเคยเสียชีวิตตรงนี้แล้วมิ้นก็เลยบอกกับเพื่อนว่า
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ไปหรอกเพราะฉันยังฝังใจอยู่
แต่กลายเป็นเพื่อนก็เลยบอกไม่รู้ทำไมถึงตัดสินใจมาใช้เส้นทางนี้
มาเกิดเหตุแบบนี้ วันนี้ครอบครัวทำยังไงเอาเครื่องเส้นไหว้ประกอบพิธีค่ะ
นะคะเนี่ยก็หวังจะให้เจอร่างแล้วเจ้าหน้าที่ลงค้นหาจนสุดท้ายล่าสุดค่ะดอม
เจอแล้วนะคะ พบร่างไร้วิญญาณของคุณมิ้น
เสียชีวิตในคลองใกล้สะพานเข้าวัดเขาแมงมุม อืม
ห่างจากจุดที่รถตกเนี่ยประมาณสักยี่สิบกิโล ห่างจากจุดที่พี่ชายเนี่ย
เคยตกคลองเสียชีวิตเหมือนกันไปอีกสามร้อยเมตร โอ้แสดงว่าใกล้ๆกับจุดที่พี่ชายเขาเคยตกลงมาเลยนะ
ก็เหมือนที่เพื่อนบอกไงเพื่อนคุณมิ้นบอกมิ้นเธอไปเธออย่าไปเส้นนี้นะ
มันอันตรายนะเธอก็รู้นะมันมืดนะมิ้นบอกไงตอนก่อนออกมาเออ
ไม่ไปหรอกยังฝังใจอยู่เพราะพี่เคยเสียบริเวณนี้ ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างขึ้นมานะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะก็ญาติผู้เสียชีวิตก็ไม่ติดใจ
ในสาเหตุการตายก็เลยมอบร่างให้นำไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าอะไรถนนเส้นนี้ไม่ต้องพูดถึงคุณนักข่าว
กลางคืนนี่แทบไปไม่ได้มันมืดจริงนี่ภาพกลางวัน
กลางวันมันไม่มีปัญหาหรอก เออทีมงานมีภาพกลางคืนไหม
เขาบอกว่ากลางคืนมันมืดมืดจนแบบคือมันไม่มีไฟส่องสว่างอะ
มองอะไรไม่เห็นเลยอะ แล้วทางอ้ากลางคืนมาละ ใช่ฮะ
ซ้ายกลางวันกลางคืนภาพขวาเห็นไหม อันนี้มันจะมีแต่ไฟจากรถกู้ภัย
กู้ชีพอะนะ ใช่เขาบอกทางโค้งไม่มีเหล็กกั้นด้วยนะ
นั่นไงฮะ แล้วมันเลยเป็นเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
มีคนขับรถตกคลองมาแล้วปีนี้สามครั้ง
ชาวบ้านบอกเจ้าหน้าที่วอนเถอะช่วยหน่อยเอาไฟมาติดหน่อย
จะได้ช่วยลดอุบัติเหตุได้นะคะ อืม เสียใจด้วยค่ะ อืม